อีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าหัวร้อนหรือว่าอะไรกันแน่
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงนะคะเดินข้ามถนนอยู่ดีจริงมันก็เป็นถนนที่ไม่ควรข้ามด้วยซ้ำอะนะ
ก็เดินข้ามถนนพอถึงตรงกลางปุ๊บค่ะในมือเขามีก้อนหินก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่ง
มีรถตู้คันหนึ่งวิ่งผ่านมาพอดีเขาก็เอาก้อนหินในมือเนี่ยเครื่องใส่กระจกรถตู้เลย
กระจกแตกเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เห็นไหมเดินแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยแล้วมีรถตู้ผ่านมา อืม

กระจกแตกเลยนี่พลเมืองดีถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้แล้วคนในรถตู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
คนที่บาดเจ็บก็คือนายอภิชาติเวียงวิหารวัย สามสิบ ปีค่ะ ก็นั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บกรามข้างขวาแตกและมือขวามีแผลฉีกขาดด้วย
กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถตู้เล่าให้ฟังว่ารถตู้คันนี้เป็นรถตู้โรงแรมค่ะ
ไปรับนายอภิชาติมาจากสนามบินเพื่อเข้าพักโรงแรม
พอถึงที่เกิดเหตุได้ยินเสียงดังเปรี้ยงที่เราได้ยินเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ตอนแรกเขาเข้าใจว่าหม้อแปลงไฟฟ้าข้างถนนระเบิด
แต่พอได้ยินเสียงดังเปรี้ยงปุ๊บได้ยินเสียงดังโอ๊ยตามมา
เป็นเสียงของนายอภิชาติร้องด้วยความเจ็บปวด
รีบจอดรถแล้วลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหกรามขวานี่แตกเลือดอาบเลยแถมมือก็มีแผลฉีกขาดด้วย
เขาบอกเขาไม่ทันสังเกตเลยว่าตอนขับมามีคนยืนถือก้อนหินแล้วเครื่องเข้ามาใส่รถ
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์ชัดคือคนที่ถ่ายคลิปที่เราได้ดูกันเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
เขาก็รอมอบคลิปนี้ให้ตำรวจด้วย แล้วก็เล่าให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้นไปฟังเสียงเขากันหน่อย เดินแล้วเขาก็โวยวายหลายรอบแล้วที่เขาเดินมาแล้วเขาโวยวาย ทีนี้เราก็เลยพอดี
ผมก็เลยเหมือนกับว่าหยิบกล้องมาดูว่าเขาโวยวายอะไร พอหยิบกล้องมาถ่ายปุ๊บก็เห็นตามภาพเลย แล้วก็ยังโวยวายไม่เลิก ใช่เป็นแบบนี้ก็คือน่ากลัว
แต่ว่ามันเป็นก้อนที่ไม่ได้ใหญ่มากก็เลยไม่ได้รับอันตรายแล้วก็ไม่รุนแรงเท่ารถตู้คันนี้ค่ะ
ตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชก็สอบสวนจนรู้ว่าผู้ชายคนนี้คือนายเฉลิมเกียรติ
อาศัยอยู่กับญาติในชุมชนใกล้ที่เกิดเหตุก็เลยรีบติดตามไปที่บ้านเพื่อจะจับกลุ่มตัว
ไปถึงบ้านไม่เจอนายเฉลิมเกียรติค่ะแต่ว่าเจอญาติ
ญาติก็บอกว่าเฉลิมเกียรติไม่ได้กลับบ้านก็จะมีมาพักอาศัยที่บ้านญาติเป็นครั้งคราวเท่านั้นเอง
ส่วนที่ไม่ได้กลับบ้านจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยญาติบอกไม่รู้
แต่นายเฉลิมเกียรติคนนี้มีอาการทางประสาทเป็นโรคเครียด
แล้วก็เคยก่อเหตุปลาหินใส่รถใส่บ้านคนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งค่ะ
แล้วทำไมญาติไม่แจ้งความหรือว่าไม่พาไปรักษา
ตำรวจก็เลยอะงั้นเดี๋ยวให้สายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนหานายเฉลิมเกียรติคนนี้ละกัน
ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนจะได้เอาตัวมาจะควบคุมตัวหรืออะไรก็แล้ว
แต่เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกเพราะมันอันตรายมาก